เดี๋ยวไปดูการรักษาอีกแบบหนึ่ง
อยากให้ดูแต่ไม่อยากแนะนำ

มีคนแชร์ออกมาบอกว่าเป็นการ
รักษาของชาวบาหลี

มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกระบวนการ
ทางแพทย์หรือว่าเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
เขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง

ใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยต้องไปหาพ่อปู่
แต่วิธีการรักษาของพ่อปู่คือ

และดูดหัวแม่เท้าของพ่อปู่บาธา

หัวแม่เท้าของพ่อปู่บาธาน
แล้วจะหายอ่าเป็นคลิปคลิปนี้นะคะเนี่ยค่ะ

พ่อปู่ก็นั่งอยู่แล้วก็ห้อยลงมาเท้าหนึ่งนะ

ต้องรักษาทีละคนถ้าห้อยสองเท้าต้องรักษาสองคนพร้อมกัน

ใช่แต่เห็นว่าเนี่ยค่ะ
มดมดูดไป
เสร็จแล้วก็เอ่อ
พ่อปู่บาธาจะใช้เท้าเจิมที่หน้าผาก

ใช่ก่อนคนต่อไปต้องเช็ดก่อน

แต่คลิปนี้เขาบอกว่าถูกน่าจะถูกถ่าย

แล้วก็มีคนเอาไปแชร์ในเพจข่าวโซเชียล

ถึงคุณสุภาพรได้แชร์ต่อมาอีกทีนะ
ระบุบอกว่ามีบุคคลแอบอ้าง

วิธีการค่อนข้างสุดแปลกนะคะ

เรียงแถวเข้าไปคุกเข่าเข้าไป

ดมหัวแม่เท้าของพ่อปู่

และปู่ก็จะเอาเท้าเจิมที่หน้าผาก

สามารถรักษาโรคได้ทั้งนี้ใน
มีการพูดจาเป็นภาษาที่ฟังไม่ออกด้วยนะคะ

บอกว่าเป็นลูกศิษย์กับพ่อปู่บาธา

ภาษาองค์เทพจากกรุงโจสัย

ไม่ใช่เขตดุสิตนะนครดุสิตบุรี

แผนปัจจุบันดีกว่าเนอะ แผนปัจจุบันดีกว่านะคะใกล้บ้านด้วยนะคะคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไป
มีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถล่มทลายนะคะ
บอกว่าพิธีกรรมดูไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่
มีคนกลัวเรื่องของเชื้อโรค

ตอนที่เอาผ้าขาวเช็ดบางทีมันอาจจะไม่สะอาด

แล้วถ้าคนแรกเป็นไวรัสตับอักเสบบีล่ะคุณ โอ้

หายมันก็อาจจะเป็นโรคติดต่อก็ได้

หลายคนถามถึงแหล่งที่ตั้งของสำนักปู่บาธา
อยู่ไหนกันนะสำนักนี้นะคะ

มีคนคนหนึ่งไปคอมเมนต์บอกว่า
เป็นการบอกนะบอกว่าทั้งภาพแล้วก็คลิป
น่าจะอยู่ในประเทศอินโดนีเซีย

เป็นพิธีกรรมของชาวบาหลีที่นับถือศาสนาฮินดู

เขาบอกน่าจะต้องมีหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบต่อไป
เพราะถ้าเกิดในประเทศไทยนะคะ
ก็ถ้าเป็นการหลอกลวงอันนี้ผิดกฎหมาย

ใช้วิจารณญาณในการชมแล้วก็การไปรักษาด้วยนะ

เขาบอกว่าการเมืองศาสนาความเชื่ออย่าไปแตะ
เขาอาจจะเชื่อของเขาแล้วเขาหายก็ได้หรือเปล่า

แต่ว่าที่อยากให้ตรวจสอบคืออยู่ในประเทศไทยหรือเปล่า